เมื่อนาคหางนาคและคนที่ร่วมขบวนในพิธีย่ำน้ำค้างกลับมาบ้านนาคแล้ว
บางบ้านก็จะมีพิธีทำขวัญนาคจัดต่อเนื่องจากย่ำน้ำค้าง
โดยนาคจะนำชฎามาวางเคียงใส่พานไว้ในบริเวณที่นาคจะมานั่งฟังหมอทำขวัญนาค
เป็นขั้นตอนที่ญาติพี่น้องและคนมาร่วมงานใจจดใจจ่อรอให้ถึงเวลา
เพราะจะได้ความสนุกจากการฟังเสียงคนทำขวัญนาค
และบรรยากาศของงานที่จะทำให้รู้ว่าใกล้เข้าสู่พิธีอุปสมบทแล้ว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน